เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีใครได้ดูแมทนี้ไหมคะ
มวยไทยไฟเตอร์เป็นปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมเจอกับนักชกชาวฝรั่งเศสนะคะ
ยกนั้นเขาบอกว่าต่อยกันไปถึงยกที่ห้าหรือเวลานาทีกว่า
ปรากฏว่าปานเพชรเนี่ยแพ้น็อกนะคะเพราะว่าโดนคู่ต่อสู้สอกสวนกลับมา
ดูจังหวะนี้นี่ ศอกเติ้งเข้าไปปานเพชรคือล้มหงายหลังลงไปเลยค่ะแต่
ที่เนี่ยจังหวะเนี้ยนะคะแต่ที่มันน่าตกใจคือณตอนนี้จนถึงวันนี้ปานเพชรยังไม่รู้สึกตัวนะคะ

คุณหมอแจ้งว่าสมองบวมค่ะ
คือจังหวะเหมือนกับเดินเข้าหาด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันเข้าตรงไหนแต่ก็คงจะเข้าส่วนหัวค่ะ
เขาน็อกหงายหลังตึงลงไปเลยก็คือแพ้น็อกไปเลยในยกนี้นะคะ
นี่คือปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะคะ
กางเกงสีแดงเนี่ยส่วนคู่ชกนะคะก็คือ
คือหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเนี่ยมีการส่งปานเพชรปานเพชรไปโรงพยาบาลทันที
เอ็กซาเรย์แล้วมีเลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดด่วน
หลังจากนั้นสี่ทุ่มวันเดียวกันค่ะ
ปานเพชรแจ้งว่าตอนนี้สมองปานเพชรไม่ตอบสนอง
บวมเยอะแล้วก็ความดันต่ำต่อมน้ำในร่างกายไม่ทำงาน
หมอยังคงให้น้ำเกลืออยู่เรื่อยนะคะนี่น็อกลงไปแบบนี้เลย